ผู้ชายคนหนึ่งก็เลิกกับภรรยาไป
แล้วยังตามหึงหวงยังทำใจไม่ได้

วันนี้ชวนเพื่อนไปนะฮะขับรถไปหานะครับ
แล้วไปทำร้ายแฟนใหม่ของอดีตภรรยาครับ
คือผู้ชายเสื้อดำน่ะเป็น สามีเก่าของผู้หญิงเสื้อสีแดงที่พยายามเข้าไปกันแฟนใหม่ของเธอ
รถเก่งสีขาวนี่คือรถของแฟนใหม่ของเธอนะฮะ
ผู้ชายเสื้อดำนี่มากับเพื่อนเพื่อนที่เสื้อเขียวที่ยืนคุมเชิงอยู่นะฮะ
ผู้ชายเสื้อดำนอกจากจะไปเตะไปทำร้ายเขาแล้วเนี่ย
ยังตะโกนเรื่องลูกเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะ
พอดีเสียงมันฟังกล้องหน่อยมีคนแอบถ่ายคลิปไว้ตรงนี้ก็เลยไม่ค่อยชัดนะครับ
แต่เสื้อเขียวนี่เขาถืออาวุธมาในมือด้วยนะครับแล้วยังนี่เข้าไปเหยียบ ไปผสมโรงด้วยอีก
ฝั่งของผู้หญิงก็พยายามกันพยายามห้าม
ก่อนที่สองคนนี้นะฮะที่ก่อเหตุเนี่ยจะพากันหลบหนีไปนะครับ
โอ้โหนี่เช้าวันนี้นะนี่เช้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีรอปภแถวนั้นก็เข้ามาช่วยห้ามช่วยกันด้วยนะครับ
เสื้อดำนั่นเป็นอดีตสามีของผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างล่างที่พยายามกันนะฮะ
ก่อนที่ทั้งคู่จะขับรถหลบหนีไป
หลังจากนั้นก็มีการแจ้งเหตุกันกู้ภัยก็มาที่ที่เกิดเหตุ
ก็นำคนเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาล
เจ็บนี่บวมช้ำนี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ
ถูกเตะถูกอะไรเข้าไปเนี่ย

รถเก๋งก็มีกระจกประตูหน้าขวาแตก
มีร่องรอยถูกเฉียวชนด้วย
ไม้กั้นทางเข้าหมู่บ้านนี่ก็หักเห็นไหม

คนเจ็บเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาขับรถมาส่งแฟนของเขาที่ทำงาน
ก็ตรงจุดทางเข้าหมู่บ้านตรงนี้นะครับ
กำลังแลกบัตรจะเข้าไปในหมู่บ้าน
อยู่มีผู้ชายเนี่ยถือมีดมาวิ่งฟันเข้ากระจกข้างคนขับจนแตก
แล้วลากตัวเขาลงมาจากรถแล้วก็รุมทำร้าย
ซึ่งเขาบอกว่าเขาเห็นอีกฝ่ายนึงเนี่ยมีจังหวะหนึ่งยกมีดขึ้นมาจะฟันเข้าใส่หัวเขาด้วยนะฮะ
โชคดีตอนนั้นรอปภหมู่บ้านเนี่ยมาห้ามไว้ได้ทัน
แล้วแฟนของเขาก็ตะโกนให้หยุดนะครับ

ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
หญิงสาวที่อยู่ในที่เกิดเหตุเธอบอกว่าคนที่มาก่อเหตุผู้ชายเสื้อดำเนี่ยคืออดีตสามีของเธอ เลิกกันไปแล้ว นะ
เคยอยู่กินด้วยกันมีลูกกันสามคน เพิ่งเลิกกันได้สิบห้าวัน

เธอบอกเธอเป็นคนดูลูกทั้งสามคนเอาลูกมาเลี้ยงเอง
เชื่อว่าอดีตสามีคงไม่พอใจหลังจากได้ข่าวว่าเธอมีแฟนใหม่แล้ว
ก็เลยพาเพื่อนมาดักเพื่อทำร้าย
ถามว่ามาจากไหนมาจากชัยนาธนะฮะ
ขับรถจากชายนาฏมาถึงจังหวัดระยองมาดักรอแล้วก็ก่อเหตุ
แต่เธอขอยืนยันว่าเลิกไปแล้วต่างคนก็ต้องต่างอยู่ต่างมีชีวิต ไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้
เธอจะแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้านะฮะวันนี้เนติชาวไปเลยนะครับ
ไม้กั้นทางเข้าก็หักพังเสียหายที่พื้นถนนตรงนี้ก็ยังมีคราบเลือดอยู่
รอปภที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าช่วงเกิดเหตุประมาณเก้าโมงเช้านะครับ
ฝั่งคนเจ็บเนี่ยขับรถเก๋งสีขาวมามีฝ่ายหญิงนั่งมาด้วยนะครับ
จังหวะที่กำลังแลกบัตรจะเข้าหมู่บ้านผู้ชายสองคนขับรถกระบะมา
มาถึงก็จอดรถแล้วจู่โจมไปทำร้ายเขาเลย
เอามีดเนี่ยไปทุบกระจกรถเขาแล้วก็มีการดึงเขาลงมาแล้วก็ตะลุมบอลกันเกิดขึ้น
สุดท้ายรถเก๋งเนี่ยไหลไปชนไม้กั้นหมู่บ้านพังเสียหาย
ตอนช่วงผมจะแลกบัตร แล้วพอดีเขาจู่โจมเข้ามาเลย
เท่าที่เห็นเขาทำยังไงบ้าง
ก็เอามีดทุบกระจก

แล้วหลังจากนั้นเขาตะลุมบอลเสร็จเขาตะลุมแบบนั้นประมาณกี่นาทีได้คุณลุง ประมาณสักห้านาทีได้ สอง อ่า

พอห้านาทีเสร็จยังไงต่อหนีไปเลยไหมหรือว่ายังไง
ส่วนผู้ชายผมไม่ได้ทันได้มอง
ผมมองแต่เหตุการณ์ตรงนี้แล้วก็
หลังจากที่ไปทำแผลที่โรงพยาบาลเรียบร้อยนะครับ

ไปที่สพเมืองจังหวัดระยองนะครับ

ซึ่งตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็ได้ข้อมูลแล้ว

เพราะว่าคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้มันก็ชัดเจนแหละ
รู้ว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ